ทีนี้มาดูประเด็นต่อเนื่องกับคดีความของอดีตพระเนรคำกันหน่อยนะคะ
วันนี้ทนายความค่ะก็บอกว่าได้รับตัว
หญิงที่อ้างว่าเป็นอดีตภรรยาของเนรคำ
จากบ้านที่อำเภอเมืองศรีสะเกดไปที่ร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกความนั่นเองค่ะ
ก็เชิญได้ที่ร้อยเอ็ดนะคะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกดค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของหญิงที่อ้างตัวว่าเป็นอดีตภรรยาของอดีตพระเนรคำ
ปรากฏว่าพอไปถึงไม่พบค่ะ
มีเพียงหลานชายหนึ่งคนอยู่เฝ้าบ้าน
จากการสอบถามทราบว่านายสมชาติวงธราธรซึ่งเป็นทนายความ
ได้มารับตัวอดีตภรรยาพร้อมด้วยลูกชายของเนรคำรวมถึงคุณยาย
ไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็โทรศัพท์ครับโทรไปถามข้อมูลกับนายสมชาติ
คำตอบคือเดินทางไปรับตัวอดีตภรรยาของพระเนรคำ
พร้อมกับแม่แล้วก็ลูกชายเพื่อพาไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง
เหตุผลคือเพื่อความปลอดภัยของลูกความ
แล้วก็จ้างทำงานเป็นแม่บ้านจะได้มีรายได้ด้วย
คือไม่ได้ว่าให้ไปอยู่เฉยก็มีรายได้ให้แต่ว่าต้องทำงานแลกกัน
ทีนี้ส่วนลูกชายเนี่ยก็คือรับอุปการะส่งเสียเล่าเรียนที่โรงเรียนในจังหวัดร้อยเอ็ด
ทีนี้ในเรื่องคดีครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแผนอะไร
หรือว่าพระเนรคำคนนี้พามาอยู่ด้วยแล้ว
ถ้าหากต้องการสอบปากคำเพิ่มเติมประสานมาได้มาสอบปากคำได้

ค่ะ ส่วนเรื่องคดีความอย่างที่เราทราบกันนะคะ
คดีความของเนรคำแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือคดีความทางด้านอาญากับคดีความทางด้านแพ่งเนี่ยนะคะ
บอกว่าส่วนนี้ทนายความจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการสอบสวนด้วย

ส่วนเรื่องคดีแพ่งที่ฟ้องร้องเรียกเงินกับเนรคำสองคดี
รวมเป็นเงินคือ๑๔๐ล้านบาท
ต้องขอดูผลในคดีอาญาก่อนว่า
สารท่านจะตัดสินออกมาแนวทางนั้นเป็นอย่างไร
ถึงจะสามารถ มีแนวทางต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องที่มีกระแสข่าวออกมาว่าภรรยา

เรื่องนี้ทนายความบอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าคดีนี้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถถอนแจ้งความได้
แล้วก็บอกว่าจะเดินหน้าสู้ต่อไปจนถึงที่สุดค่ะ

และจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ